คุณผู้ชมคะมีเหตุการณ์ไฟไหม้โรงงานที่สมุทรปราการนะคะ
แต่ว่าโรงงานนี้เนี่ยเป็นโรงงานที่มีพวกทินเนอร์สารเคมีเคมีพันธุ์ค่อนข้างเยอะ
ครับพอไฟไหม้ปุ๊บไฟมันลุกเร็วนะคะแล้วก็แบบไปแรงมากเลยไฟแรงคือคนที่อยู่ในโรงงานคือวิ่งหนีตายกันออกมา
เจ้าของโรงงานเอ่ยคนงานเอ่ยเดี๋ยวไปดูภาพเหตุการณ์กันก่อนค่ะ
น้าน้าน้าน้าขอรถโฟมหน่อยขอรถโฟม

โอ้โห ไฟไหม้ค่ะค่อนข้างจะรุนแรงควันดำขโมงเลยนะคะ
เป็นโกดังชั้นเดียวค่ะที่บริเวณโกดังที่สองและสามของบริษัทแห่งนี้นะคะ
คือบริษัทเทพมหานครเคมิคอลจำกัดอยู่ในซอยเทพารักษ์หกสิบแปดถนนเทพารักษ์อำเภอเมืองสมุทรปราการนะคะ
ในโรงงานนี้เขาก็จะมีลักษณะของการขายส่งผลิตเคมีภัณฑ์มีทินเนอร์มีสารเคมีเป็นแบบค่อนข้างเยอะอะค่ะ ก็เลยทำให้เกิดประกายไฟและกลุ่มควันที่อย่างที่เห็นในภาพนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้ความระมัดระวังตอนที่เข้าไปฉีดน้ำควบคุมเพลิงใช้รถฉีดน้ำสิบคัน เป็นชั่วโมงนะคะกว่าจะควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ ครับ
พอเพลิงสงบลงเนี่ยค่ะนี่นะคะ รถดับเพลิงที่ใช้ระยะเวลาควบคุมเพลิงก็ประมาณชั่วโมงกว่าๆก็ต้องเข้าไปตรวจสอบภายในโรงงานพอดับไฟได้เรียบร้อยมีถังสารเคมีแล้วก็ที่ตัวโกดังสองคูหาเนี่ยค่ะ ไฟไหม้หมดเลย เดี๋ยวมีภาพ วงจรปิดนะคะ ครับ
ด้านหน้าโรงงานค่ะเดี๋ยวดูค่ะอย่างที่บอกว่าทั้งคนงานทั้งเจ้าของโรงงานวิ่งหนีกันออกมานะคะ นี่ค่ะคือเขาถูกไฟไหม้นะคะ นี่ฮะ
แต่ว่าเขาดับไฟที่ตัวเองได้แล้วแล้วเขาก็วิ่งหนีออกมา ถูกไฟไหม้ถูกไฟไหม้ ผู้หญิงเนี่ยเดี๋ยวจะมีผู้หญิงเสื้อสีแดงๆเขาเป็นเจ้าของโรงงานด้วยนะ เขาก็รีบวิ่งหนีออกมาเหมือนกันนะคะ คนนี้ถูกไฟไหม้นะ ครับ
ตะโกนเรียกให้ช่วยกันด้วยนะฮะตอนนั้น
ใช่ค่ะเจ้าของโรงงานค่ะชื่อว่านางรัฐดานะคะทีมข่าวของเราก็ไปคุยด้วยนะคะ
บอกว่าโอ้โหหนีออกมาได้ทันตอนนั้นกำลังนั่งทำงานอยู่เลยเนี่ยค่ะผู้หญิงเสื้อแดงคนนี้นะคะ

ทำงานอยู่ในสำนักงาน แล้วได้ยินเสียงระเบิด ครับ
ไฟลุกพลึบเลยค่ะแล้วไฟมันมาแบบเร็วมากแรงมาก
วิ่งหนีตายออกมาก่อนโรงงานเธอเป็นโรงงานบรรจุ
จำหน่ายน้ำมันสนและทินเนอร์ครับตอนไฟไหม้เนี่ยนะคะโอ้โห
บอกยังประเมินความเสียหายไม่ได้เลยอะเพราะว่ามันก็เสียหายเยอะนะคะ
นี่ค่ะ นายหยันพิลึกอายุเจ็ดสิบปีเป็นพนักงานโรงงาน
ก็อยู่ในโรงงานตอนที่เกิดเหตุไฟไหม้ พอไฟสงบเขาเข้าไปดูความเสียหาย
ภายในโรงงานนะคะนี่ค่ะคนนี้นะคะเข่าอ่อนเลยค่ะ
หยันบอกว่าก็ต้องคุยหาของมีค่าของตัวเอง
ทิ้งเอาไว้ในโรงงานเพราะว่าตัวเองก็ต้องหนีเอาชีวิตรอดออกมาก่อน
ไปคุยหาแบบนี้เอามือคุ้ยหาหาบัตรประชาชนหากระเป๋า
เพราะว่ายังมีของมีค่าอยู่แต่ลุงหยันบอกโอ๊ยไม่เหลือ
ไม่เหลืออะไรแล้ว ลุงหยันบอกว่าตอนเกิดเหตุคือนั่งทำงานอยู่ด้านหน้าโรงงานนะคะ
เห็นคนงานอีกคนกำลังเทย้ายน้ำมันสนและทินเนอร์ ใส่ถังอีกถังนึงอะค่ะ
จังหวะนั้นได้ยินเสียงระเบิดพลึบเลยแล้วไฟลุกเลย
อย่างที่บอกไฟคลอกหัวคนงานคนนั้นนะคะครับ
เขาก็ต้องวิ่งเอาหัวไปจุ่มน้ำเพื่อดับไฟ
แล้วก็วิ่งหนีออกมานอกโรงงาน แล้วคือได้ยินเสียงระเบิดในโรงงานอะนะคะ
หลายรอบมากนะปุ้มปั้มปุ้มปั้มอยู่ในโรงงานนะคะ
แต่ว่าเหตุการณ์ไฟไหม้ไม่ใช่ครั้งแรกค่ะก่อนหน้านี้เคยเกิดไฟไหม้ที่โรงงานมาแล้วครั้งหนึ่ง
แต่ครั้งนั้นไฟไหม้เล็กน้อยแล้วก็ไม่ได้เสียหายขนาดนี้นะคะ
แต่ครั้งนี้ถือว่าเสียหายหนักค่ะ ไอ้คนนั้นมันวิ่งมานี่แล้วไฟไหม้ไหม้หัวมัน
ไอ้คนที่นั่นอะ อ่า ตัว ลุงเพราะลุงนั่งล้างถังอยู่นี่ไง ก็วิ่งวิ่งไปดูมันวิ่งไปดูเห็นไฟไหม้ตัวมันมันวิ่งเอาน้ำดับที่หัวมันอะ คือเห็นจะๆเลยไฟไหม้หัว ทั้งตัวเลย โอ้ลุงไม่เป็นอะไรเลย ก็เลยวิ่งออกง่าย คุณผู้ชมคะก็มีเรื่องประหลาดที่ทีมงานของเราได้ข้อมูลมาก็คือมีคนงานอีกคนนึง

หลังเพลิงไหม้ก็มีการนำพระของจีนออกมา แล้วก็บอกว่านี่นะคิดดูสิ
ไฟไหม้หนักขนาดนี้ในห้องสำนักงานเนี่ยไฟไหม้หมดเลย
แต่นี่ค่ะครับพระจีนไม่เป็นอะไร ไม่เป็นอะไรเลย องค์นี้ไม่ไม่เป็นไรเลย
ก็เลยเชื่อในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะแต่ว่าเหตุการณ์นี้ก็
คนในโรงงานและเจ้าของโรงงานบอกว่าไม่ได้มีใครเจ็บหนัก
ไม่มีใครเสียชีวิตค่ะเมื่อช่วงบ่ายเจ้าหน้าที่จากสำนักงานสิ่งแวดล้อม
จังหวัดชนบุรีก็ไปตรวจสอบสภาพอากาศและสารพิษในที่เกิดเหตุด้วยนะคะ
เพราะว่าส่วนผสมของทินเนอร์ที่เก็บเอาไว้ในโรงงานแห่งนี้ค่ะ
มันมีหลายอย่างทีมงานของเราทำภาพขึ้นมานี่ค่ะ
ทินเนอร์มีส่วนผสมอะไรบ้างดังนั้นส่วนผสมต่างเหล่านี้ค่ะ
มันเป็นอันตรายอืมเป็นสารเคมีติดไฟ
แล้วถ้าเกิดเกิดไฟไหม้เนี่ยมันก็ไม่รู้ว่าพอระเหยไปเนี่ยค่ะ
เวลาสูดดมเข้าไปจะเป็นอันตรายหรือเปล่านะคะจากการตรวจสอบนะ
เวลานี้ถือว่าปลอดภัยค่ะ ส่วนน้ำที่เป็นน้ำขังอยู่ภายในโรงงาน
ครับก็แนะนำว่าต้องสูบออกแล้วเขาก็จะมีขั้นตอนนะคะ
ในการดำเนินการเพื่อความปลอดภัยด้วยนะคะเพราะว่าบางทีมันยังมีสารเคมีค้างอยู่
คาดว่ามูลค่าความเสียหายเบื้องต้นนะคะสองโกดังเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
ประมาณห้าสิบล้านบาท ส่วนเสียงระเบิดปุ้มปั้มปุ้มปั้ม โอ้โห
ตอนที่ไฟไหม้เนี่ยนะคะก็อยู่ระหว่างตรวจสอบนะคะ
ว่าเป็นเสียงระเบิดที่เกิดจากอะไรสารเคมีตัวไหนอะไรยังไง
ก็ต้องมีการตรวจสอบอย่างละเอียดเพิ่มเติมค่ะ ครับ ท่านผู้ชมครับ